เมื่อวานนี้ช่วงสายตรวจโซเชียลนะคะนำเสนอไปเรื่องราวของแท็กซี่
ที่พี่มินก็บอกว่าเอ๊ะนี่ป้ายไฟหรือยังไง

ชุดใหญ่ไฟกระพริบเกิดขึ้นกับมิเตอร์แท็กซี่นะคะ
ล่าสุดมีการสั่งปรับแล้วนะคะ แล้วก็ตรวจสอบพบว่าเป็นมิเตอร์รุ่นเก่าค่ะ
นายสนิทพรหมวงศ์นะคะอธิบดีกรมการขนส่งทางบกเปิดเผยว่า
ตามที่มีผู้ร้องเรียนผ่านสื่อสังคมออนไลน์
หลังใช้บริการรถแท็กซี่ทะเบียนททหารวแหวน ห้าสามเก้าห้า กรุงเทพ
ขึ้นจากวัดเทียนดัดอำเภอสามพรานไปยังสะพานใหม่
พบว่ามิเตอร์เนี่ยวิ่งเร็วผิดปกติ คิดค่าโดยสารในราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบแปด บาท
คุณออกต่างจังหวัดแล้วราคานี้นะคะ
แล้วก็ยังพบว่าบัตรประจำตัวของผู้ขับรถที่ติดอยู่หน้ารถเนี่ย
แสดงชื่อนามสกุลผู้ขับรถภาษาไทยและภาษาอังกฤษไม่ตรงกัน
จากการตรวจสอบพบว่าคนขับรถในคลิปชื่อนายฉลองสังกลิ่นหอมนะคะ
โดยหลังจากนำรถเข้าตรวจสอบมาตรค่าโดยสารที่ส่วนตรวจสภาพรถแล้วเนี่ย
ไม่พบความผิดปกติแต่พบว่าเป็นมิเตอร์รุ่นเก่าที่เคยพบปัญหา
หากวิ่งติดต่อกันเป็นเวลานานและระยะทางไกล
เครื่องจะมีความร้อนสะสมทำให้มิเตอร์แสดงผลคลาดเคลื่อนค่ะ
ทั้งนี้นะคะก็เลยถือว่าผู้ขับรถฝ่าฝืนใช้มาตรค่าโดยสารที่มีสภาพชำรุดมาให้บริการ
เปรียบเทียบปรับในอัตราโทษสูงสุด สองพัน บาท
พร้อมให้ดำเนินการเปลี่ยนมาตรค่าโดยสารให้ถูกต้อง
แล้วก็นำรถเข้าตรวจสภาพใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ในส่วนของบัตรประจำตัวผู้ขับรถที่ปรากฏข้อมูลไม่ตรงกันเนี่ย
ตรวจสอบพบว่าเป็นการทำปลอมแปลงขึ้นมาค่ะ
ซึ่งก็มีความผิดเช่นเดียวกันตามประมวลกฎหมายอาญา
ฐานปลอมแปลงและใช้เอกสารราชการ
ก็เลยดำเนินการส่งตัวให้พนักงานสอบสวน
สถานีตำรวจนครบานทุ่งสองห้อง

มีความผิดฐานไม่จัดส่งประวัติผู้ขับรถ
เปรียบเทียบปรับเป็นเงิน หนึ่งพัน บาทค่ะ
เพราะฉะนั้นนั่งแท็กซี่ก็ต้องดูมิเตอร์ไว้เลยนะ
ถ้าเห็นแบบนี้นี่เอ๊ะไว้ก่อน